ของหมาพาหมาไปทำหมัน

พอวันรุ่งขึ้นก็อ้าว

ทำหมันเสร็จปั๊บไม่กี่วันตาย
เขาแจ้งว่าเลือดออกข้างใน
ไปแจ้งความแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
เขาสงสัยสงสัยว่า

นายทรงวุฒิสัมมาวุฒิกุลครับอายุสามสิบหกปี

ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองนนทบุรี

หมอของโรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่ง

คือผ่าตัดทำหมันหมาไปแล้วหมาตายน่ะ

หมาเขาในตัวเมียพันธ์ไทยชื่อส้มโอ

หมอของโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยก็รับเรื่องบอกว่า
หมาของคุณปกติดีทุกอย่างนะ
เดี๋ยวคุณพาหมามาทำหมันวันที่เก้ากรกฎาคมนะ

เขาก็เลยอ้าวจัดแจงดิจัดแจงมีกำหนดผ่าตัดแล้ว
หมาอดข้าวหมาอดน้ำแล้วก็อะไปโรงพยาบาล
พอรุ่งขึ้นวันที่สิบกรกฎาคม
คุณผู้ชมก็ผ่าตัดทำหมันนะครับให้หมา
แล้วก็นัดมารับนะพักฟื้นเดี๋ยวเราเราจะให้เขาพักฟื้นก่อนเจ็ดวันนะ

ปรากฏว่า สิบสี่ กรกฎาคมได้รับแจ้งบอกว่า
หมาของคุณมันชักนะแล้วมันตายแล้วนะ
เนื่องจากมีปัญหาอวัยวะภายในมีเลือดออก
เขาสงสัยแล้วสงสัยแล้วสงสัยในการรักษา

เอาชื่อของผู้ที่อ้างว่าเป็นสัตวแพทย์
คนผ่าตัดเนี่ยไปตรวจสอบ
ไม่มีฮะไม่มีอะไร
คือสัตวแพทย์นะครับเขาจะมีใบประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์ใช่ไหม
เอาไปตรวจสอบไม่มีอะ ไม่มีชื่อนะจากนั้นก็ไปร้องเรียนที่
สัตวแพทยสภานะครับไว้แล้วแต่จนถึงวันนี้เกือบสองเดือนนะ
ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยพอไปทวงถามเขาก็บอกว่า
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วแต่ยังไม่เจอหมอคนที่ผ่าตัดครับ
เพื่อจะถามว่าใครเจอแบบนี้บ้างมีคนติดต่อมาให้ข้อมูลบอกว่า
พาหมาไปทำหมันที่คลินิกนี้แหละแล้วตายด้วยภาวะ เนี่ยฮะแบบแบบหมาของคุณเลย
นะครับก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับเข้าไปตรวจสอบหน่อย
ซึ่งตัวเขาในเจตนาจริงเนี่ยไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายแต่อยากจะรู้ว่า
เป็นหมอจริงป่ะเป็นหมอจริงป่ะนะถึงแม้ว่าหมาจะตายไปหลายเดือนแล้ว
แต่เขายังเสียใจอยู่จนทุกวันนี้นะครับเหมือนกับว่าเขาพาหมา
พาสิ่งที่เขารักไปตายครับ ครับ